ก็เป็นเทปไงเป็นเทปหรือว่าดาวไม่มาก็อ่านยืนอ่านไปเลยรู้ก่อนนะ

จำมา

นึกว่าแมงสาบ โอ้ยเมยเองนายน้อย นายน้อยเมยเองจำจำเมยบ่ได้กะ ผีเมย นี่แต่งหน้ายัง อ๋อนี่นี่หน้าสด ไม่ได้แต่งอะดิวันเนี้ย เมย ทำไมช้ำ
อย่างนั้นน่ะ ถามถึงไผ นี่เมยเอง เมยมาตามหานายน้อย
ชื่อดอม ตามหาแล้วจะไปทำอะไรอะ อ๋อ เออ

อากาศกำลังเย็นเลย
รออยู่นี่นะนายน้อยอย่าไปไหนนะนายน้อยเดี๋ยวจะมาพาไปเที่ยว

ใช่ ตอนนี้ไปดูสภาพอากาศก่อน โอ้

มา คุณผู้ชมมา เอาคุณผู้ชมหายอ๋ออยู่ทางนี้
ตอนนี้อากาศหนาว เห็นไหมด้านบนของประเทศนะ
ตรงนู้นนะฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ มีความเย็นเกิดขึ้นช่วงเช้านี้
ช่วงเช้านี้และหลังจากนั้นเที่ยงเที่ยงอาจจะอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
ช่วงนี้ถามว่ามีฝนไหมยังมีอยู่นะเจ้า
ยังมีอยู่เพราะลมมรสุมฝนประจำฤดูปกคลุมตั้งแต่ภาคใต้
ภาคใต้โอ้ยภาคใต้ไปจน
ถึงช่วงภาคกลางยังมีฝนและลมหนาวจากจีนมาเจอความชื้น
กลายเป็นฝน ฝนตอนบนของประเทศไม่เยอะเท่าไหร่
บ่เยอะเท่าใดเจ้า มาเกิดฝนจริงๆนะช่วงบ่ายถึงค่ำ
แล้วภาคใต้เนี่ยตกได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเจ้า
ระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันด้วยเนอะ
ส่วนคลื่นคลื่นกลับมาสูงอีกแล้วจะพานายน้อยไปเที่ยว
น้อยต้องไปเจอคลื่นโอ้ทั้งสองฝั่งเลย
อันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูงสองเมตรเลย น่าห่วงจริงๆ
ส่วนเรื่องความร้อน โอ้ยตอนรอฝนตกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝน ฝนก่อนฝนมาร้อนก่อนเนอะเจ้า